มีทั้งงูเหลือมมีทั้งเรื่องของตัวเงินตัวทองเข้าบ้าน
คนเขาก็ไม่ได้ดูตัวเงินตัวทองแต่ดูเลขที่บ้านหาเลข
เลขนะเอาไปช่วยกันหน่อยไปดูเรื่องของงูกันก่อนคุณผู้ชม
มีงูเข้าไปที่บ้านหลังหนึ่งนะครับนะฮะ
ทางด้านของอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกระตันยูจุดน้องไผ่ที่เพชรชบูรณ์
นี่ฮะ ตัวยักษ์ทั้งนั้นเลย
แต่เขาไปช่วยนะไปช่วยงูเหลือม
ไปช่วยงูหลามสิอันนี้เป็นงูหลามงูหลาม
ไปช่วยเหลืองูหลามตัวใหญ่เลื้อยไปติดอยู่กับตะข่าย
ข่ายเขาล้อมต้นไม้อยู่ที่บริเวณบ้านหลังหนึ่งของนางชุมน้อยมาอายุเจ็ดสิบแปดปี
มันไปติดอยู่ออกไม่ได้ โอ้ติดตะข่ายลูก
ออก็ต้องเอากันไกลไปช่วยตัดตะข่ายที่มันลัดคองูอยู่ใช้เวลาสักประมาณสิบนาที
ก็ช่วยงูหลามเคราะหร้ายตัวนี้ได้สำเร็จนะฮะ
วัดความยาวสามเมตรกว่าน้ำหนักสิบสองกิโลกรัม
ก็เสร็จปุ๊บก็ใส่กระสอบไปปล่อยธรรมชาติต่อไปนะครับ
คิดว่าเห็นผีหรือเปล่าก็เลยไม่กล้าไปดู
ยายบอกว่าโบ้เห่าผีก็เลยไม่กล้าไปดู

โบ้เห่าไม่ใช่ผี งู เห่างูหลาม เห่าหลาม
ก็เลยแจ้งกู้ภัยมาช่วยเพราะกลัวมันจะแบบติดตะข่ายตายอะนะเออก็อะสุดท้ายหลามก็ปลอดภัยนะ
โบก็ปลอดภัยเหมือนกันนะฮะเอาไปที่อ่างทองครับ อาสาสมัครปอเต็กตึงนี่ไปช่วย
จับตัวเงินตัวทองขนาดใหญ่มาโอ้โห ใหญ่เบิ้ม มันไปอยู่ในท่อระบายน้ำในห้องน้ำ
นะฮะไปซ่อนตัวในห้องน้ำของร้านเครื่องสำอางที่ชื่อว่าอรินบิวตี้บ้านเลขที่เจ็ดสิบเจ็ดครับ
กลางเมืองอ่างทองแล้วมันแสดงอาการดุร้ายมาก
มันขู่ฟ่อฟ่อจะกัดคนที่เข้าไปแล้วก็พร้อมกับคือต่อสู้กับกู้ภัยด้วยนะ
ไม่ยอมให้จับนะฮะก็ใช้เวลากันแบบหลอกล่อกันจับกันอยู่สิบนาทีได้
ใช้บ่วงคล้องเข้าไปอะจับได้ ไปปล่อยป่าต่อไป
ตัวเงินตัวทองตัวนี้ยาวประมาณสักสองเมตรได้ ตัวใหญ่มากอย่างกับจระ ตัวใหญ่มาก
มากเออชาวบ้านไปมุงดูการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่อย่างใจจดใจจ่อ
ดูเสร็จปุ๊บเลขที่บ้านอะไรเนาะ
ก็ถ่ายรูปกันไปไปตีเลขเด็ดกันตามเคยนะฮะ
เพราะเชื่อว่าคือความเชื่อคนไทยเนี่ย
ตัวเงินตัวทองมันคือตัวให้โชค
ก็ดูชื่อเขาสิ มีทั้งเงินมีทั้งทอง ตัวเงิน

คนก็เอาไปเสี่ยงโชคกันไป โดนมัดมือไพร่หลังอีกแล้ว

มันติดตุ๊กตาตัวนี้เป็นอย่างมาก

ไม่ยอมวางเลยครับ ไปไหนมาไหนจะเอาไปด้วย
จะยอมวางแค่ตอนกินข้าวก็ต้องใช้ปากก็วางข้างแล้วกินข้าวกินน้ำ
เสร็จปุ๊บฆ่าต่อนะฮะเจ้าของบอกแบบนี้
เขาซื้อตุ๊กตาโดเรมอนมาให้กับลูกสาวเล่น
แต่ปรากฏว่าเจ้านีโม่เนี่ยไปเห็นตัวชิสุกะอยู่กับตุ๊กตาโนบิตะ
ก็เลยข้ามมาเล่นแต่พอนานวันเข้านานวันเข้าไม่สนใจโนบิตะเลย

หน้าตาเขาก็ใกล้เคียงกันนะผมทรงเดียวกันด้วย
คาบตลอดเวลาไม่คาบแค่ตอนกิน

อันนี้ก็อาจจะเป็นแบบหมอนเน่าของเขาหรือเปล่า

ลับ แล้วใครเอาผ้าเน่าไปไม่ได้จะ เออแปลกดีเหมือนกัน

เขาก็มีแบบน้องตุ๊กตาเน่าของเขาไง